คุณผู้ชมไปดูเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านกันหน่อยนะคะ
เป็นชาวบ้านที่จังหวัดเพชรชบุรีเขาบอกว่า
ทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดวัดนี้
เจ้าอาวาสเนี่ยชอบดูดวงให้ชาวบ้าน

แล้วก็มีการต้องเอาของมาถวายบางคนเอาเงินใส่พานให้ด้วย
ส่วนพระลูกวัดนี่ตกเย็นออกไปนอกวัดนะคะ

ซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหวัดนี้มันวัดอะไรยังไงกันแน่

แต่ให้มาดูเรื่องของเจ้าอาวาสวัดนี้
อะลองไปดูเหตุการณ์ก่อนดีไหมว่าเขาดูดวงกันแบบไหน
ตอนนี้ดวงมันตกเยอะ ตอนดวงตก
งั้นหนูจะขึ้นประมาณ

หนูจะตายก่อนไหม ตายยากเลยหนังเหนียว
เงินแสนเนี่ยใครคะ เงินแสนเนี่ย
ใช้ใครหนูต้อง ไปส่งค่ารถ ต้องไปเอารถ ต้องมีภาระภาระอีกหลายอย่าง
หนูคือว่ารวมแล้วมัน
แล้วแล้วถ้าให้หนู
นี่ค่ะคลิปนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้มา
บอกว่าพระในคลิปเนี่ยเป็นถึงเจ้าอาวาสนะคะ
วัดใหม่เจริญธรรมในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
กำลังดูดวงให้ประชาชนบอกช่วงนี้ดวงตกนะยังไม่ขึ้น

แล้วเขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วสะดอกเคราะห์ต้องเอาอะไรมาใช้บ้างแกก็
พระท่านก็โยนกระดาษลงมาให้ใช่ไหมว่าอ่าเนี่ยของที่ต้องใช้
ในนั้นเนี่ยที่เขียนไว้มีผ้าขาวสองเมตรหนึ่งผืน
หนักหนึ่งบาทสิบเก้าเล่มทูบสิบเก้ากรัมดอกไม้สิบเก้ากรัม
ข้าวสุกสิบเก้าถุงแกงสิบเก้าถุงขนมสิบเก้าถุง
น้ำดื่มสิบสองขวดไม้กวาดอีกสองด้าม
แล้วก็จะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เห็นผู้หญิงในคลิปเนี่ย
เหมือนหยิบซองสีขาวขึ้นมาพนมมือจรดหน้าผาก
แล้วก็วางลงไปบนพานให้กับเจ้าอาวาสรูปนี้
กระทำแบบนี้ผิดพระธรรมวินัยไหม

แล้วก็ร้องเรียนไปถึงหมอปลาตอนแรกคนก็งงว่า
ร้องเรียนหมอปลาทำไมอะมันมีมันมีผี

คือถ้าจะมาให้พระท่านช่วยดูเลิกผานาทีเลิกยามงานมงคลอย่างนี้
อันนี้มันจะมีพวกปฏิทินวันมงคลวันพระอะไรพวกนี้อันนี้ผมว่าก็ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าถึงขั้นพระเจ้าไปดูให้อะไรขนาดนี้ผมว่าอันนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้วมันเกินไปแล้ว
คือเหมือนเขาไปฟ้องหมอปลาเพราะว่าหมอปลาเป็นคนดังในเพชรบุรี
ก็เลยอยากที่จะให้เหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งเป็นกระบอกเสียงอะไรอย่างนี้
เพราะว่านอกจากเจ้าอาวาสดูดวงแล้วเนี่ยยังมีพระลูกวัดที่ชอบออกจากวัดทุกเย็น
ซื้อเหล้ามานั่งดื่มในวัดอีก
อันนี้น่าดูกว่าเจ้าอาวาสอีก อันนี้อันนี้ โอ้โห เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ซื้อเหล้ากินเลยเหรอ ใช่ทุกวัน
ทีมข่าวเราอุ้ยนี่เงินแบงค์สีแดงอยู่บนพานเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าพานนี้ให้ใครนะ อ๋อเขาอยู่เพชรบุรีเขาเลยร้องหมอปลาดีกว่า
ใช่ ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดใหม่เจริญธรรมนะคะ
ไปถึงเนี่ยก่อนเจอพระเจอชาวบ้านก่อนเลยค่ะครับ
ชาวบ้านก็เอาป้ายข้อความเขียนระบายความในใจอืม
เรียกร้องให้เจ้าอาวาสเลิกพฤติกรรมแบบนี้ เพียบเลย ครับโอ้โหนี่ เลย
เขาบอกว่าเรื่องที่ชาวบ้านรับไม่ได้กับวัดวัดนี้เนี่ย
มีสามประเด็นใหญ่ใหญ่ประเด็นที่หนึ่ง
เจ้าอาวาสมีพฤติกรรมชอบดูดวงให้ประชาชนชาวบ้านรับไม่ได้ อืม
ประเด็นที่สองพระลูกวัดรูปหนึ่งชอบออกจากวัดตอนเย็น
ไปซื้อเหล้ามาดื่มคาวัดทุกวัน โอ้คนนี้ไม่ไหว
ชาวบ้านรับไม่ได้ครับประเด็นที่สามเจ้าอาวาสเนี่ย
สร้างสาราการประเรียนกับเมนเผาศพหลังใหม่เสร็จแล้ว นี่
แต่เอากุญแจมาล็อกไว้และไม่ยอมให้ใครใช้เลย
ด้านหลังนู่นนะฮะนั่นน่ะ ใช่ค่ะชาวบ้านเนี่ยต้องลำบากไปหาเต็นท์มาการทำพื้นที่จัดงาน
อืมชาวบ้านรับไม่ได้แล้วก็เดือดร้อนเป็นปัญหาเรื้อรัง
มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยเขาบอกว่าวัดมีการถมที่ดินสูงกว่าบ้านชาวบ้าน
ฝนตกทีไรน้ำไหลเข้าบ้านชาวบ้านท่วมขังตลอด
นี่เรื้อรังมาสิบปีแล้วเขาบอกสิ่งที่เจ้าอาวาสทำเนี่ย
มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอยากให้มีการแก้ไข
เราเราใช่เราเห็นอยู่ครับครับ
อันนี้ฮะทำให้ชาวบ้านที่เนี่ยรู้สึกถึงความไม่ไม่
ต่อธรรมวินัย ท่านก็ทำกิจของท่าน ดูดวงดูหมอสะเดาะเคราะห์

ชาวบ้านก็วางเวงครับวางเวง

เมนเนี่ยจริงสร้างเสร็จนานแล้วนะฮะ

เราก็สามารถไปนั่งหลบฝน

แต่ท่านก็ไม่ยอมเปิดให้ใช้นะครับ
เพราะท่านอ้างว่าท่านจะไปฉลองมั่งต้องไปทำบุญอะไรของท่านมั่งชาวบ้านนะครับก็เดือดร้อน

ทางเจ้าอาวาสกับน้องชายเจ้าอาวาสก็ยืนฟังอยู่ด้วยพอเสร็จแล้วก็เลยบอกอ่างั้นเดี๋ยว
ชาวบ้านขึ้นมาที่สารามาคุยกันแบบสันติวิธี
เจ้าอาวาสคือพระครูประโชธวชิรธรรมนะคะ

เจ้าอาวาสบอกว่าอาตมามีวิชาโหรศาสตร์เพราะเคยไปศึกษาวิชากับอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นทหารยศในพัน
การดูดวงให้ญาติโยมไม่ผิดพระธรรมวินัยนะเพราะถือเป็นการสงเคราะห์
สิ่งที่อาตมาทำเนี่ยไม่ใช่การดูดวงแต่เป็นการส่งเคราะห์ช่วยเหลือญาติโยม
สงเคราะห์ สงเคราะห์ใช้คำนี้ค่ะช่วยเหลือ
ส่วนเรื่องเงินไม่เคยเรียรายเงินค่าดูดวงเลยมีแต่ญาติโยมมาแหละ
ถวายปัจจัยให้อัตมาเองไม่เคยขอแต่ปัจจัยที่ได้มาก็เอามาสร้างวัดให้ชาวบ้านทั้งหมดนะ
ยืนยันเลยว่าหลังจากนี้ถ้ามีคนมาขอให้ดูดวงก็จะดูต่อไปค่ะ

ถามชี้แจงประเด็นเรื่องพระลูกวัดซื้อเหล้ามาดื่มโอ้เรื่องนี้อัตมายอมรับเลย
ว่าไม่รู้จริงไม่รู้เรื่องไม่เคยรู้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้อัตมาอาภาษณ์
แล้วก็นอนโรงพยาบาลอยู่หลายเดือน ก็เลยไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เออแต่หลวงพ่อไม่เห็นไง ส่วนประเด็นที่สามเรื่องของไม่ยอมเปิดศาลา
แล้วก็เมนหลังใหม่ให้ชาวบ้านใช้ประกอบพิธีครับเจ้าวาดบอกว่ามันยังสร้างไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
เมนแล้วก็สารามันยังสร้างไม่เสร็จห้องน้ำมันยังไม่เรียบร้อย
แล้วก็อัตมาเนี่ยอยากจะจัดพิธีฉลองการสร้างเมนใหม่ซะก่อน
จะได้เปิดให้ชาวบ้านได้เริ่มนำศพมาเผาก็เลยถามว่าเอ๊ะฉลองที่ว่าเนี่ยฉลองยังไง
ก็คือการประเดิมด้วยการเผาศพโยมพ่อของอัตมาก่อน
ถึงจะให้ชาวบ้านเอามาใช้ได้
จะให้โยมพ่อศพโยมพ่อของหลวงของเจ้าวาดประเดิมก่อน
เดิมก่อนนั่นคือพิธีฉลองฟังเสียงท่านดีกว่าค่ะ
ตามหลักแล้วก็ให้สงเคราะห์ไม่ใช่ไปนั่งเร็วดูหมอ นี่สงเคราะห์ญาติ
ที่เดือดร้อนมาเราก็สงเคราะห์เขาไปเท่านั้นเอง ไม่ใช่ไปนั่งดู ประเด็นเรื่องที่สองเขาบอกว่า
มีพระลูกวัดรูปหนึ่งที่อยู่ในความดูแลของหลวงตาเนี่ยครับ
มักไปซื้อสุรามาเสพอยู่เป็นประจำ
ฉันไม่รู้ ฉันนอนอยู่โยมนี่
ฉันไม่รู้เลยโยมฉันสร้างยังไม่เสร็จดีอะ

ถ้าไม่เสร็จดีเป็นไปได้ไหมหลวงตาว่าจะเปิดให้ญาติโยมใช้

ต้องฉลองสลาก่อน
คนอื่นมาเผาก่อนไม่ได้เหรอ จะเผาได้ยังไงอะ
ดิฉันไม่ค่อยสันทัศน์พิธีเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ว่า
มันมีพิธีรีตรองอะไรแบบนี้ไหมยังไงนะคะ

เวลาญาติโยม
พ่อแม่พี่น้องเขาเสียชีวิตในพื้นที่เนี่ย

เขาจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนหาวัดไกล

ไหมแล้วหลวงพ่อมาบอกต้องรอฉลองสาราก่อน
แล้วค่อยฉลองประเดิมเมนด้วยศพของพ่อของอาจารย์ก่อน
ของเจ้าอาวาสก่อนเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่แล้ว

แม่แล้วดูดงดูดวงอะไรพวกนี้ก็

จะมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว

ที่ยืนอยู่ข้างหลังเจ้าอาวาสนะคะเป็นน้องชายของเจ้าอาวาสค่ะ
เขาจะรับทำหน้าที่ทุกอย่างในวัดเป็นเจ้าหน้าที่วัดเป็นคนเก็บเงินให้พระ
เป็นคนขับรถให้เจ้าอาวาสเขาบอกเป็นทุกอย่างให้วัดนี้แล้ว
ส่วนตัวเป็นร่างทรงด้วยค่ะเป็นทุกอย่างจริง

เขาบอกเขามีองค์พ่อปู่ฤษีแต่ยืนยันก่อนนะว่าการเป็นร่างทรงของเขา
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัดเพราะว่าเวลาไปเข้าทรงเขาไปเข้าที่บ้าน
ไม่ได้มาเข้าที่วัดอ่าสาบานตรงนี้เลยว่าทั้งตัวเขาและพระครูประโชธเจ้าอาวาส
ไม่เคยไม่เคยเรียกร้องเงินจากชาวบ้านในการดูหมอเลยนะ
ส่วนเงินทุกบาทที่ชาวบ้านให้มาเองเนี่ยก็เอาเข้าวัดหมดเลย
ส่วนสิ่งที่ชาวบ้านมาร้องเรียนเนี่ยเจ้าอาวาสก็เหมือนกับพยายามทำให้ทุกข้อแล้ว
ตามที่ร้องเรียนแต่ชาวบ้านก็ไม่พอใจก็ยังมาหาเรื่องกันไม่เลิก

ครับเอาบอกพี่เลยผมนี่เป็นสงฆ์เงินไม่เอาเอาเงินเข้าวัด
และหลวงพ่อดูหมอเงินก็ไม่เอาเอาเงินสร้างวัด
ให้คุณตายโหงนั้นไม่เอาอีใส่ผมไม่ชอบ

ไม่ปัจจุบันนี้เป็นผู้ช่วยวัดเป็นผู้ช่วยพระถูกต้องไหมครับ

ร่างทรงนี้ที่ไหนครับที่วัดนี้หรือที่ไหน

วัดไม่มีวัยยาวัชกรวัด
ผู้ดูแลเรื่องเงินเรื่องบัญชีของวัด

นี่น้องชายเจ้าวาดทำให้ทุกอย่างนี่แหละ
เนี่ยกรรมการวัดมีไหมวัยยาวัชกรมีไหม
การบริหารจัดการเบ็ดเสร็จอยู่ที่ใคร

เป็นทุกอย่างเลยรวมถึงเป็นร่างทรงด้วย

เงินทุกบาททุกสตางค์ยืนยันว่าเข้าวัดหมด
แต่แหม ชาวบ้านเขาเขาไม่เห็นบัญชีไงใช่ไหม

เออก็ทำให้มันถูกต้องให้มีทุกอย่าง
ให้มันตรงตามระเบียบของการเป็นวัด
ชาวบ้านเขาจะได้สบายใจว่าคุณเอาเงินของวัดไปไหน
อ้าวส่วนประเด็นเรื่องพระลูกวัดดื่มเหล้า
เจ้าอาวาสบอกเจ้าวาดไม่รู้แต่ไม่เป็นไร

อัตมาดื่มจริงอัตมายอมรับ

แต่ไม่ได้ดื่มประเจิดประเจอนะไปแอบดื่ม

คืออัตมาเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุรถ

แล้วก็เลยมีอาการปวดหลังปวดแข้งปวดขา

เอาเหล้ามาผสมกับยาดองกินแก้ปวด
เหล้าอย่างนี้มาหนึ่งปีสองเดือนแล้วรักษาอาการเจ็บป่วยแต่ว่าแต่ว่าโอเคชาวบ้านไม่สบายใจ

แต่ถ้าต่อไปอัตมาเจ็บป่วยส่งข้าวส่งน้ำให้อัตมาด้วยนะ
ผมว่าศึกฮะศึกดีกว่า

คือศึกแล้วหลวงพี่ก็ตามสบายเอาเหล้ามาอาบเลยก็ได้
ไอ้ที่ปวดปวดเนี่ยราดเข้าไปเลยอาบเข้าไปเลยนะรับรอง
ทีนี้ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้ว
มาทำให้พระเหลืองต้องมัวหมองเลย

มันผสมกับสมุนไพรแค่แค่เนี้ย

ก็มาผสมกับสมุนไพรไงกินสมานกระดูกอะ

มันก็แค่โลกวัชชะ
ผมก็รู้แต่นี่ผมต้องกินผมเจ็บผมเดินไม่ไหวถ้าผม
ถ้าผมไม่ไปโปรดผมไม่มีกินใครจะมาให้ผมกินอะ
ไปหาหมอผมก็ต้องใช้เงินจ่ายค่ายาค่าอะไรดีแล้วผมก็ไม่มี
ก็ซื้อแต่ไม่ได้ซื้อมากซื้อแค่ยี่สิบบาท
ก็ไม่ได้กินให้ใครเห็นกินในห้องแต่นี่กินมันออกเขาก็เลยว่าว่ากิน
ทีนี้เจ้าอาวาสก็พยายามจะไปไปเปิดสาราให้ชาวบ้าน

คือล็อกจนกุญแจหายเลยเหรอ
ล็อกลืมอะค่ะใช้คำนี้ก็คงไม่ผิด

แต่ปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งนะจังหวะตัดกันอยู่

เข้ามากางแขนปกป้องเจ้าอาวาสบอก
อย่านะเจ้าอาวาสฉันเป็นคนดีนะ

ไม่เข้าใจอะ สังคมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอยากจะรู้สังคมมันเป็นอย่างนี้จะได้รู้ ต่อไปนี้หลวงพ่อไม่ต้องทำแล้วความดีอะ ก็เอา

ตำรวจมาด้วยเขากลัวกลัวจะบานปลายแล้วมั้งคะ

สังเกตการณ์แล้วก็เป็นคนกลางในการเคลียร์ปัญหา
ก็ถือว่าคุยกันแบบเรียบร้อยน่ารัก
ไม่ได้มีการแสดงความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ล่าสุดบอกว่าก็จบลงด้วยดีระดับหนึ่งนะ
เจ้าวาดบอกยอมถอยเดี๋ยวจะเปิดสาราให้ชาวบ้านได้ใช้งาน

มีผู้ใหญ่บ้านนายกอบตมีตำรวจสพเมืองเพชรชบุรีเนี่ย
มาสังเกตการณ์มาเป็นพยานให้ ค่ะ

แล้วก็ศพของโยมพ่อของเจ้าวาด
ท่านจะชาปนกิจอะไรท่านก็รีบทำชาวบ้านจะได้ใช้เมนบ้าง
ความจริงมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยากใช้อะไรกันหรอก
เพียงแต่ว่าท่านเอาไปรอฉลองศพอะไรหลวงพ่อของท่านก่อนเนี่ย